ครับบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์ไปทำบุญทอดกระถิ่นแต่งงาน
นี่บอกว่าไม่ขอพูดการเมืองขอทำบุญอย่างเดียวแล้วกัน
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยชาวบ้านไปรอต้อนรับเพียบเลยครับ
เอฟ ซี จากแฟรงก์เฟิร์ตครับ
เอาให้ถ่ายรูปมา กดกดไลค์ด้วยครับ เอา
เอาพูดดังๆเรารักลุงป้อม เรารักลุงป้อมทุกคน รักลุงป้อมค่ะ เขามีผู้นำเชียร์ด้วยเหรอ มีผู้นำให้พูดดังๆว่าเรารักลุงป้อม นะฮะ เออรักลุงป้อม
ไม่ได้มาหาเสียงอันนี้เน้นมาทำบุญนะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรี
ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสรับดอกกุหลาบที่บรรดาน้องนักเรียนไปรอต้อนรับนะครับ
บิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์นะครับการลงพื้นที่ของพลเอกประวิทย์นะฮะ
ก็ไปทำบุญทอดกระถิ่นครับที่วัดโคสมังคารารามนะครับ
ที่อำเภอบังอ่าประปากนะฮะที่นครพนมนะฮะ
ก็ปีนี้ได้ทำบุญต่อเนื่องกันเป็นปีที่แปดนะครับ
เพื่อสมทบทุนในการสร้างพระมหาเจดีโคสปัญโยศรีศรีพนมนะฮะ
ก็เป็นการถวายพระเกจิดังหลวงปู่คำพันธ์
ปีนี้นะฮะปัจจัยที่ไปทำบุญได้เงินทำบุญกว่าสามล้านหกแสนบาท
โอ้โห ผมขอให้ตัวเลขแบบทุกหน่วยแล้วกัน
เพื่อจะไปนำพาให้เสี่ยงโชคได้ สามล้านหกแสนสองพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท
นะฮะหลังเสร็จสิ้นงานกระถิ่นครับนักข่าวพยายามถามท่าน
ลงพื้นที่นครพนมครั้งนี้ท่านจะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครของสสของพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า
ท่านบอกว่า ขอไม่ตอบแล้วกันเน้นมาทำบุญ อย่าอย่ามาถามการเมืองเน้นมาทำบุญนะฮะ
ชาวบ้านไม่พลาดขอดูทะเบียนรถท่านหน่อยนะฮะ
ขณะที่ลงพื้นที่ไปทำบุญนะท่านก็นั่งเอาผาดสีขาวไป
นี้ทะเบียนแปดกไก่สเสือหกแปดสามสาม นะครับ จ้า